เมื่อวานนี้แม้ว่าจะแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปหนึ่งต่อสองนะครับ
แต่ก็ยังดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ

ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย

จะลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับ

ทีมชาติไทยขอแค่เสมอแล้วก็แพ้ไม่เกินสิบเอ็ดลูกนะครับ

ยิงให้ออสเตรเลียขึ้นนำทีมชาติไทยไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ

นาทีที่ แปดสิบ ออสเตรเลียได้ประตูเป็น สองต่อศูนย์ จากแซมเคอร์

ดูการยิงลูกนี้ของ นิภาวันปัญโยสุขนะครับโอ้โหยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลย
จบเกมนะครับไทยก็พ่ายให้กับออสเตรเลียไปหนึ่งประตูต่อสอง
ก็จะเข้าไปเจอกับเกาหลีใต้ส่วนไทย
จบในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดสองจากสามทีม

ในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ
โดยผู้ชนะในรอบดังกล่าวนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
พร้อมกับคว้าตัวฟุตบอลโลก สองพัน
ก็คือรอบสุดท้ายนะครับที่จะแข่งที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
แต่หากว่าทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น
ก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบสุดท้ายเช่นกัน
โดยจะต้องไปรอพบผู้แพ้ระหว่างคู่จีนแล้วก็เวียดนาม
นะครับในกรณีที่ออสเตรเลียที่เป็นเจ้าภาพนะครับ

และไทยชนะในรอบแก้ตัวแมทดังกล่าว
ทีมชาติไทยก็จะเข้าสู่รอบสุดท้ายในทันทีด้วยเช่นกันนะครับ

ก็จะต้องมาแข่งขันแบบพบกันหมด
เพื่อหาทีมที่ดีที่สุดเป็นโคต้าอันดับที่ห้าต่อไปนะครับ

เพราะว่าผู้แพ้จากรอบแก้ตัวนะครับ
เท่ากับว่าทีมชาติไทยก็ยังมีโอกาสนะครับ
ประกาศแต่งตั้งโมโกโตเทกูราโมริกุญซือ
ชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทีมนะครับหลังจากที่แยกทางกับโค้ดโอ่งดูสิตเฉลิมแสน
แล้วก็ตอนนี้ให้กับโค้ดง้วนสุรชัยจตุระพัทรพงศ์เข้ามาคุมทีมแทนนะครับ
สำหรับมาโกโตเองในวัย ห้าสิบสี่ ปีเคยเป็นอดีตเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
และก็เคยทำงานร่วมกับวาฮิตอาริฮัสซิตและก็อากินะนิชิโนะในทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงของการคัดฟุตบอลโลก สองพัน
แล้วก็รอบสุดท้ายด้วยนะครับโดยทางมาโคโตเองมีกำหนดเดินทางมาประเทศไทยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ขอนแก่นเจ้าบ้านเนี่ยอยู่เหนือจากโซนตกชั้นเพียงแค่ห้าแต้มนะครับเกมนี้ผู้เล่นหลายรายที่ไม่สมบูรณ์นะครับทั้งโรเบโตคาบาลจักริดพารพลแล้วก็อิฟซันเมโลโดยตัวหลักอย่างกฤษดาเหมิ
พัฒน์รวมไปถึงยาเซียปินโตก็จะนำทัพนะครับส่วนสุพรรณบุรีพร้อมส่งตัวเล่นตัวหลักในครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจักริดเวชพิลม
วิลเลียนเอลิเกแล้วก็ดาเนโลโลเปส
คู่นี้แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ